จมน้ำอยู่แล้วคนหายไปเขาก็เลยคิดรถมันทับคนจมน้ำตายอยู่หรือเปล่า
ก็เลยไปแจ้งกู้ภัยมาคุณผู้ชมค่อยค่อยดูนะเดี๋ยวมันมีเรื่องที่แบบอ่า
ทำไมเป็นแบบนั้น โอละพ่อเกิดขึ้น โอละพ่อเหรอ
รู้ทำไมรถมันเป็นแบบนี้แล้วคนมันไปไหนกันล่ะ
แล้วบ่อน้ำเนี่ยมันก็เป็นบ่อน้ำค่อนข้างลึกเหมือนกัน
นี่นี่เห็นไหมรถจักรยานยนต์อยู่แบบนี้

ติดแผ่นป้ายทะเบียนตรงตะกร้าหน้ารถ
มันมีผักมัดเอาไว้อยู่ด้วยนะนะครับ

แล้วน้ำมันก็ลึกนะขนาดความกว้างความลึกของบ่อน้ำก็ห้าคูณสิบเมตร
แล้วรถเนี่ยมันจมลงไปนะฮะล้อหน้าเนี่ยมันตกลงไปในสระ
มันก็ต้องสันนิษฐานได้ว่าเออคนอัดเสียหลักแล้วคนก็จมน้ำลงไปหรือเปล่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเนินหาดนะครับตำบลวังตะเคียนที่กบินบุรีปราจีนบุรี
ตอนแรกที่ไปเจอไปเจอรถก่อนทีนี้เขาก็งมกันงมกัน
นะฮะคิดว่ามันต้องเป็นเกิดอุบัติเหตุนะฮะก็เลยแจ้งตำรวจสพวังตะเคียนและกู้ภัย
สัจจะพุทธธรรมกบินบุรีมาตรวจสอบเร่งบรมกู้ภัยสิบนาย
ดำน้ำไปค้นหาหน่อยต้องมีคนเจ็บอยู่ข้างล่างแน่เลย
จมน้ำเสียชีวิตหรือเปล่าค้นหาเป็นชั่วโมงไม่เจอคนขี่รถจักรยานยนต์คุณผู้ชม
คนเห็นเหตุการณ์เล่าก่อนบอกว่านี่ตนเองขับรถยนต์ผ่านมานะเห็นผู้หญิงกับผู้ชายสูงอายุทะเลาะกัน
ไม่รู้เป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าแล้วผู้ชายเนี่ยเข็นรถจักรยานยนต์ไปตามถนนเพราะรถจักรยานยนต์เหมือนมันขี่ไม่ได้
แต่ผู้หญิงขับรถยนต์ตามวนกันไปวนกันมาสักพักเสียงผู้ชายเงียบหายไปแต่เสียงผู้หญิงเนี่ยคือเหมือนขับรถกลับไปแล้ว
สักพักนึงเขาก็เลยวนรถกลับมาดูอ้าวไม่เจอทางผู้ชายผู้หญิงแต่ไปเจอรถจักรยานยนต์สภาพเป็นแบบนั้น
แล้วผู้ชายหายไปไหนอะ เออหายไปไหนแต่ว่าระหว่างทุกคนกำลังทำหน้าที่นักข่าวสัมภาษณ์คนเห็นเหตุการณ์
นักประดาน้ำกำลังงมค้นหากันอยู่ กู้ภัยอีกชุดหนึ่งเดินอยู่ริมถนน คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ อยู่ๆไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง เดินออกมา

เฮ้ยไม่ได้ตกน้ำอยู่นี่ เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ตกน้ำได้ยังไงอะ
เอ้าลุงแล้วรถลุงยังไงแล้วทำไมลุงถึงปลอดภัย
ไม่ได้ตกน้ำเปียกน้ำไม่เป็นอะไรเลยล่ะนายบัวพาเล่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมาติดพันผมมาติดพันผม
ตามมาต่อว่าผมผมก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรอะนะ
ผมก็เลยเข็นรถจักรยานยนต์มาเรื่อยพอมาถึงจุดนี้นะ
ผมก็จอดไว้ริมทางแล้วก็เดินไปแหละนะฮะ
เพราะไม่อยากมีเรื่องกับผู้หญิงคนนั้นผมก็เลยคาดการณ์ว่า
ผู้หญิงที่มาติดพันธุ์ผมเขาคงโกรธผมก็เลยทำกับรถผมแบบนั้น
ได้ทะเลาะกับแฟนไหมไม่ได้ทะเลาะกันเหรอ
เขาสวนไปนอนบ้านเขาไปมาที่ไปบ้าน
บอลจะมาส่งพ่อไม่ให้บอลมาส่ง
สุดท้ายกลับบ้านกลับบ้านแต่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะเอาไงต่อเนอะ
คิดว่าอุบัติเหตุ ที่จริงก็คือเป็นเรื่องทะเลาะกันนะคะ เออนะครับ อืม